ท่านผู้ชมครับคดีที่มีการยิงกันที่ผับแห่งหนึ่งที่อ่างทองนะฮะ
ค่ะ ที่แถวหน้าผับนะครับแล้วผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นเทศกิจนะฮะ
วันนี้ตำรวจนะครับคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังนะครับ
ไม่ทำแผนนะผู้ต้องหานะครับอ้างว่าทำไปเพราะป้องกันตัว
นะครับเดี๋ยวไปฟังนะครับช่วงที่ผู้ต้องหาพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะฮะ พี่ทายอยากบอกอะไรกับญาติผู้เสียชีวิตไหมคะ พี่ยอมรับพี่ยิงเองใช่ไหม ยิงกี่นัดคะพี่ อยากขอโทษเขาไหมคะ พี่พูดได้เลยค่ะพูดได้เลย พูดถ้าอยากขอโทษพูดเลยค่ะ ขอโทษที่ทำลงไปครับเพราะป้องกันตัวครับ อ๋อค่ะพี่ยิงไปกี่นัดคะพี่ จำไม่ได้ครับ
นี่ฮะที่คุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเราถามผู้ต้องหาตอนถูกคุมตัวไปฝากขังนะครับ

นายภัยทูลกระจ่างวันอายุสี่สิบปีผู้ต้องหายิงนายประเสริฐเสวกหรือว่าตั้มอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักงานเขตพระนครกรุงเทพเสียชีวิต
ตอนที่ไปเจอกันตามคลิปในภาพเนี่ยฮะในร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองอ่างทอง

เมื่อสองคืนก่อนนะครับบอกว่าป้องกันตัวแต่ยิงไปกี่นัดเนี่ยผมจำไม่ได้
แต่ในคลิปนี้โอ้โหเกือบสิบนัดได้

ที่ได้ยินเสียงปืนนะไม่รู้ของใครเป็นของใครบ้างนะครับ
สพเมืองอ่างทองวันนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอ่างทองนะครับ
สารอนุมัติหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนต่างๆนะครับ
ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก่อนที่จะนำตัวนายภัยทูลออกจากสพเมืองอ่างทองเนี่ย
มีภรรยากับลูกสาวคนโตของผู้ตาย มาที่สพเมืองอ่างทอง
มารอติดตามข่าวว่าผู้ต้องหาจะได้ประกันตัวไหม
ญาติผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะยื่นประกันตัวหรือเปล่า
เพราะว่าหลักทรัพย์ประกันตัวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านบาท
คือช่วงบ่ายเนี่ยค่ะภรรยากับลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวที่ศาลจังหวัดอ่างทองนะคะ ครับ
ช่วงเย็นสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายภัยทูล
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปฝากขัง
หลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะที่ญาติของผู้เสียชีวิตติดใจก็คือ
ตำรวจชุดสืบสวนให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
ถูกทุบทำลายทิ้งไปแล้ว แล้วก็เอาไปโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห
ในเขตพื้นที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อคืนนะคะกู่ภัยตำรวจนักประดาน้ำก็พยายามงมหานะ
เจอค่ะ งมหาจนเจอ โอ้โห
ตำรวจชุดสืบสวนก็ส่งต่อให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่ากู้ข้อมูลภาพได้ไหม

ถ้าโอ้โหถ้ากู้ภาพได้เนี่ยมันจะรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วใครเนี่ยนะถึงขั้นแบบเอาไปทิ้งน้ำเลย

ภรรยาและลูกสาวคนโตให้สัมภาษณ์กับเรานะคะบอกว่า
สาเหตุที่ยื่นคัดค้านการประกันตัวเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าครอบครัวจะไม่ยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ข้องใจว่าทำไมไม่เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมายืนยัน
หลังจากรู้ว่าตัวผู้ต้องหาไม่ได้ประกันตัวก็รู้สึกโล่งใจ
ขอบคุณตำรวจที่จับตัวผู้ต้องหาอย่างรวดเร็วค่ะ
ก็อย่างแรกกลัวเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าผู้ต้องหาเขาเคยมีคดีว่าอย่างนี้หลายคดีแล้ว
เรากลัวความปลอดภัยทั้งครอบครัวของเราว่าเขาจะมาทำร้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า พอผลออกมาบอกว่าคัดค้านการประกันตัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึก สบายใจ ชื่นใจมานิดนึง สบายใจขึ้นมานิดนึง ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปคือจะมีการยื่นฟ้องร้องคนที่บาดเจ็บไหมหรืออะไรหรือทางฝ่ายอะไร อันนี้ขอปรึกษา เดี๋ยวต้องปรึกษาแล้วก็เป็นไปตาม รูปคดีเลยค่ะ อืมเพราะว่า
ครอบครัวผู้เสียชีวิตเขายังอยากได้ความเป็นธรรมอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ว่าก่อเหตุคนเดียวไหมใช่ไหม
แล้วทำไมต้องยิงกันขนาดนี้เพราะว่าผู้ตายเองเขาก็เดิน
ออกไปเหมือนกับว่าเขาก็จะจะกลับแล้วเขาจะไม่อยู่แล้ว อืมก็แค่อยากได้ความชัดเจน